รวมถึงแฟนชาวไทยทั่วประเทศที่ติดตามนะครับ

นั้นเนี่ยนะครับสถานการณ์นั้นมันอยู่ที่นักเตะนะครับ
ทั้งคู่เลยครับว่าใครจะหัวใจดีกว่ากัน
ก่อนเกมจะเริ่มครับมีการยืนไว้อะไรนะครับ
ให้กับการเสียชีวิตของคุณยายปีแอร์เอบริกโอบาเมยอง
กองหน้าของทางกาบองที่ยังไม่เดินทางมานะครับ

แล้วก็นี่คือจังหวะการยิงของทางกาบองนะครับในช่วงแรก
ร่างกายเขาก็ อาจจะพักน้อยกว่าเรานะครับ

เน้นบอลทางกว้างแล้วเข้าโจมตีจังหวะนี้นะครับ
พรรษามงชงมงคลอีกทีหนึ่งแล้วมาจบที่เฉลิมพงศ์เกิดแก้ว

แล้วก็มีจังหวะนะครับของทางพรรษาต่อเนื่องจังหวะนี้
ใส่ขวาโอ้โหชนคานครับเต็มเลยครับ
โอ้สนั่นเลยครับในช่วง ท้ายของครึ่งแรกนะครับ
รอยต่อระหว่างคู่แรกคู่สองนะครับโอกาสอีกครั้งของนูรูครับตัวสำรอง
ยกลูกนี้ ไซส์ก้อยนะครับแต่ว่าทางฝั่งของดีเอโอโนออกมาก็ยังปัดเอาไว้ได้ครับ
แทงทะลุอีกทีหนึ่งธีรศิลป์พิงพลิกกลับมาคืน
เน้นๆปัดได้ทีนึงนูรูนเกี่ยวลูกนี้ไม่อยู่ครับ
โอ้พยายามจะยิงจังหวะแรกเหมือนกันนะครับแต่บอลเนี่ยมาแรงครับ
ดูจี๊ดจ๊าดมากยิ่งขึ้นนะครับ ดรุณศรียานเกมนะครับกับการมาครั้งนี้ในทีมชาติชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
ในยุคของรายวัชครับเริ่มจะรู้คู่มือในการใช้งานนะครับ
สรุปแล้ว ศูนย์ศูนย์ ครับ ตัดสินด้วยการดวนจุดโทษ
ผัดกันยิงคนละทีธีรทร
คนแรกเปิดหัวนะครับให้กับทีมชาติไทยครับ
ออกสตาร์ทดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ
จากนั้นพึ่งกวินครับยังเหมือนเดิมครับจุดโทษในทุกๆปีครับ
โอ้โหไปที่ยุโรปมาครั้งนี้ครับ
รับความกดดันได้เป็นอย่างดีแล้วก็ช่วยทีมไทยอีกแล้วคุณแม่นี่สะใจด้วยครับ

ส่งเพชรฆาต ชุดแรกนะครับ

คุณพ่อแม่ของธีรสินแดงดาเมื่อสักครู่นะครับ
แล้วน้องบีเอ็นเคก็ยังอยู่เชียร์จนจบครับ

และของเราเนี่ยนะครับเกือบจะทำเสียวครับ
ทำให้กาบอง ยิงลูกนี้
แล้วสถานการณ์ก็กลับมาสูสีอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดไทยไม่พลาดเลยก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า
ฟิลิปโลเลอร์ ยิงเข้าไปแบบสวยงามครับ
ทำหน้าที่ได้ดีมากนะเกมวานสำหรับฟิลิปโรเลอร์ กาบองก็พยายามไล่ตามมานะครับ
จากเฟเดริกบูรอตนะครับ และพรรษายิงลูกนี้ชนะจบเกมครับ
ขอเพียงแค่เรายิงเข้าแบบต่อเนื่องแบบนี้ครับ โอกาสที่เราเข้ารอบก็มีแล้วก็ทำสำเร็จครับ
ชิงชนะเลิศ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ อยากเห็นสนามแตกมากเพราะว่าวานนี้ก็ สองหมื่น
ห้าพัน กว่าๆนะครับไปเชียร์กันถึงแม้รถจะติดก็ตามนะครับ
จะชิงกับทางสโลวาเกียนะครับ ที่เอาชนะทาง ยู เอ อี ได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ
รวมสกอร์จากการชาร์จจุดโทษนะครับไทยชนะกาบองไปสี่ต่อสองนะครับ
เซฟสองจุดโทษหลังเกมครับมิรวานรายวัชนะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกศรทีมชาติไทยก็บอกว่าพอใจกับรูปเกม
ซึ่งไทยมีโอกาสหลายครั้งแล้วก็น่าจะชนะในเวลาปกติด้วยซ้ำไป
แล้วก็ชมกาบองนะครับว่าเล่นอย่างยอดเยี่ยม
ส่วนการเปลี่ยนชนะทิพย์ออกเขาคิดว่าต้องการนักเตะที่มีความสดลงไป

เรื่องของอาการบาดเจ็บของมงคลต้องรอแพทย์เช็คอีกครั้งนะครับ

กวินครับก็บอกเหมือนกันว่าประสบการณ์ที่ไปเล่นในเบลเยี่ยม
แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือคือ

เพราะว่าเพราะว่าเราไปอยู่นู่นเราก็ต้องเจอคนที่แข็งแกร่งกว่า

พยายามทำสมาธิครับผมพยายามมีสมาธิ

สโลวาเกียครับทีมอันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลกที่มีมาตินสเกอร์เทล

ผู้เล่น ชั้นนำนะครับ
แล้วก็มีอีกหลายคนที่เป็นชุดหลักของโซโลวาเกียครับ

แต่กว่าจะได้ประตูขึ้นนำต้องรอจนถึงช่วงท้ายของครึ่งแรกนะครับ
จาก อาเบิร์ตรูสนักนะครับ

ยิงนาทีสุดท้ายของการทดเจ็บนะครับ
พอนำสองศูนย์เหมือนจะปิดเกมได้
นาทีเจ็ดสิบสาม และช่วงท้ายก็พยายามอยู่หลายจังหวะเหมือนกันครับ
แต่ ตีเสมอไม่ได้ครับจบเกมสโลวาเกียรักษาสกอร์ครับ
ชนะ สองหนึ่ง ผ่านเข้าไปชิงกับไทยที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ
มีนาคมนี้เป็นคู่ที่สองคู่แรกชิงอันดับสามนะครับ
เทลแล้วก็ สำคัญเลยครับแต่ไม่